อีกหนึ่งสาวสวยตัวแม่ของวงการเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
พี่ลูกเกดเมธินีช่วงนี้นะคะงานรุมพลึบพรับเลย
เจ้าตัวก็ต้องดูแลสุขภาพเรื่องหงเรื่องหุ่นทุกอย่างเป๊ะเหมือนเดิม
แล้วมีโอกาสได้เจอพี่เกดเนี่ยเหมือนพี่แจ๊คพูดเลยเราดูปุ๊บแบบพูดออกมาได้แบบลอยเลยอุ๊ยสวยจัง
เจอในงานอีเวนต์วันก่อนคุณผู้ชมอยากจะสัมภาษณ์พูดคุยแต่ว่าเอ๊ะเสียงแม่นี่นะกลับเปลี่ยนเปลี่ยนไป
เราก็ได้ความว่าเออพี่เกดงานเข้าเยอะแหละแล้วแต่ละงานนะก็มีการขอการบูมแบบแม่เกด
ไปงานอีเวนต์ทำไมต้องบูมด้วยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันก่อนค่ะ
สัมภาษณ์พี่เกดพี่เกดแบบเสียงแหบ ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในกีฬาสีเลยอะคุณ
ฟิลแบบงานรับปริญญารับน้องอะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะสุดปังจริงใช้พลังเยอะพอสมควร
พี่ลูกเกดก็เลยบอกว่าแต่ละงานเนี่ยต้องงัดพลังอย่างสุดแรงเลย
อาจจะทำให้เสียงหายไปบ้างแต่ก็ยังดูแลตัวเองปกติค่ะ ส่วนชีวิตความเป็นอยู่ในช่วงนี้หลายคนสอบถามเป็นยัง ค่ะ
กรุงเทพภูเก็ตเหนื่อยไหมคะคุณพี่พี่เกดก็บอกก็เหนื่อยอยู่แต่ก็อยู่กรุงเทพเป็นหลักเร็วนี้เห็นว่ามี plan ไปต่างประเทศด้วยค่ะ
ส่วนลูกชายหลายคนโฟกัสเหมือนกันลูกชายพี่เกดล้อหล่อนะน้องสกาย
เรื่องลูกเรื่องงานตอบได้หมดมีอยู่เรื่องหนึ่งเหมือนพี่เกดเขาไม่ค่อยจะ
เท่าไหร่ เรื่องสามีอาจจะเป็นยังไงไปฟังพี่เกดหน่อยค่ะ อะไรอะ
พลังเพื่อบิวต์พลังสามงานติดกัน
เสียงก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะใช่
ก็ใช้พลังเยอะไปหน่อยค่ะ
ช่วงนี้ฝึกฝึกว่ายน้ำอย่างเดียวเลย
เพราะว่าเดี๋ยว ก็จะมีการแข่งขัน ของประเทศอยู่หลาย หลายแมทนะคะ
ก็เนี่ยก็จะอยู่กับลูกก็คือทีมลูกเกด
หรือว่าทีมมิวส์แล้วก็ลูกชาย
ค่ะเขาก็เขาก็ยังอยู่เมืองไทยอยู่

เน้นงานแล้วก็เน้นดูลูกค่ะ

แค่เรื่องงานก็อุ้ยหัวหมุนแล้ว
แล้วก็เรื่องลูกอีกนั่นเองนะคะ
ช่วงนี้พี่เกดกำลังปังกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นเลยนะ